ส่วนเมื่อวานนี้นะคะครบรอบ สิบสาม ปี
เหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย

ก็คือเหตุการณ์ซึนามิที่พัดเข้าถล่มชายฝั่งทางด้านอนามันของประเทศไทย
เรียกเป็นมหาภัยพิบัติซึนามิคลื่นยักษ์ถล่มชายฝั่ง
ก็เกิดขึ้น ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อย
และ ยี่สิบหก ธันวาคมของทุกปีรัฐบาลกำหนดด้วยนะ
กำหนดให้เป็นวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ
และให้มีการจัดพิธีรำลึกถึงผู้เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้เองนะคะทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชน
ในพื้นที่จังหวัดพังงาและจังหวัดภูเก็ตค่ะ
รวมทั้งญาติของผู้เสียชีวิต
ได้รวมตัวกันในพิธีไว้อาลัยแด่ผู้จากไปเมื่อ สิบสาม ปีก่อนนะคะ
บริเวณสวนสาธารณะโลมาหาดป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
นางเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง
เป็นประธานเปิดพิธีรำลึกซึนามิครบรอบ สิบสาม ปี
โดยมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมทั้งญาติของผู้เสียชีวิต
คลื่นยักษ์ซึนามิทั้งที่เป็นชาวไทยและชาวต่างชาติ

ภายในงานจัดนิทัศกาลให้ความรู้เกี่ยวกับภัยพิบัตรซึนามิ
เตรียมความพร้อมในการรับมือภัยพิบัตรซึนามิการแสดงดนตรี
จากนั้นมีผู้เข้าร่วมงานต้องยืนสงบนิ่ง
ไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์หนึ่งนาที
ที่ตัวแทนจากหน่วยงานต่างรวมทั้งญาติของผู้เสียชีวิต
ได้ร่วมกันวางดอกไม้และจุดเทียนในหลุมทราย
เพื่อที่จะไว้อาลัยที่บริเวณชายหาดป่าตองค่ะ

ก็คือบริเวณเรือตรวจการตำรวจน้ำแปด

เรือถูกพัดจากท้องทะเลขึ้นมาอยู่ตรงจุดนี้
เนินเขาคุณระยะทางที่ถูกพัดมาเกือบสองกิโลเมตร

จุดที่เรือนี้อยู่ตั้งแต่สิบสามปีที่แล้ว

ก็คือบ้านบางเนียงตำบลคึกคักอำเภอตะกัวป่า
ผู้ประกอบการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวประชาชน
และญาติผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อย

ได้ร่วมกันวางช่อดอกไม้พร้อมจุดเทียนไว้อะไร
ผู้เสียชีวิตท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบเรียบง่าย
พร้อมกับยืนสงบนิ่งรำลึกถึงผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
ใช่นะครับแล้วก็มีทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วย
ปีก่อนผมก็ลงทำข่าวที่พังงา
โอ้โหลงไปแบบสะเทือนใจมากนะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่คนไทยไม่เคยเจอนะครับสำหรับคลื่นยักษ์ขนาดนี้
และหลังจากนั้นก็ทำให้เราเรียนรู้ถึงเรื่องของภัยพิบัติ
โดยเฉพาะคลื่นยักษ์ซึนามิทำให้เกิดวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาตินะครับ